อะเรื่องของผู้บริโภคมีอีกเรื่องหนึ่งที่ก็มีคนร้องขอความเป็นธรรมเช่นเดียวกัน
ผู้หญิงคนนี้ไปร้องกับปคบค่ะให้ไปตรวจสอบเต็นท์รถดังย่านกาญจนาพิเศษค่ะ

แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยถูกแก้ใหม่ให้เหลือแค่ห้าหมื่นกิโลเมตร
แล้วเธอซื้อมาเนี่ยไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่เลยซ่อมซะเยอะกว่า ฮะ
มีทนายความไปด้วยแล้วหนึ่งในนั้นก็เป็นผู้เสียหายนะคะ
ไปขอความช่วยเหลือจากกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ให้ตรวจสอบเต็นต์รถนี้หน่อยเพราะว่าซื้อรถยนต์คันนี้ในราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
ตั้งแต่กลางปีหกสี่ค่ะก็จะเอามาขับติดต่อธุรกิจนั่นแหละนะคะ
ให้ไฟแนนซ์เนี่ยดำเนินการไปดูรถส่งรถมาให้ที่หนองคายเพราะตอนนั้นเนี่ยติดโควิด
มีเรื่องของโควิดก็เลยเดินทางลำบาก
พอขับได้ประมาณสามเดือนหม้อน้ำเริ่มมีปัญหาก็เอาไปซ่อมอู่แถวบ้าน
แล้วเธอบอกว่ามันก็มีปัญหาจุกจิกจุกจิกอยู่ตลอดเลย
หมดเงินค่าซ่อมไปนับแสนบาทก็เลยตัดสินใจ
ก็เลยทำให้ทราบเรื่องนะคะว่ารถที่ตัวเองซื้อมาเนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร
ไม่ใช่ห้าหมื่นกิโลเมตรอย่างตอนที่ซื้อเหมือนตอนที่เต็นต์ระบุ
แล้วถ้าจะต้องซ่อมให้ดีให้วิ่งได้ราบรื่นเนี่ยต้องค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณสี่แสนบาท
โอ้โหเธอบอกมันเกินไปเลยค่ะนะคะมันเป็นการหลอกลวงประชาชน
ทีนี้พอถามกับเจ้าของเต็นต์ก็ถูกปัดความรับผิดชอบบ่ายเบี่ยงนะคะให้
เธอก็เลยไปร้องเรียนที่ปคบแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้มาตรวจสอบเต็นต์รถหรูนี้ที่มีถึงสามสาขา
และแจ้งความดำเนินคดีข้อหาช่อกงประชาชนและลงโฆษณา
อันเป็นเท็จผิดพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
จอดซ่อมอะค่ะเข้าใจไหมคะแล้วอารมณ์เนี่ยเราซื้อมาต้องการที่จะใช้งานแล้วมาจอดซ่อมเนี่ยมันคืออะไร
กลับไปอีก ก็เจอผู้จัดการฝ่ายขายเราก็บอกว่าครั้งนี้เราไม่อยากคุยกับคุณเราต้องการคุยกับคนที่มีอำนาจในการที่จะตัดสินใจได้เราต้องการคืน
รถ เราต้องการเรียกร้องค่าใช้จ่ายความเสียค่าเสียหายที่เราจ่ายไปทั้งหมดนะคะ ซึ่งทางเต็นท์เนี่ยเขาก็บอกว่า เดี๋ยวเขาจะแจ้งกรรมการให้กรรมการอยู่เมืองนอก กรรมการป่วย
ค่ะหัวอกลูกค้าหัวอกผู้บริโภคนะคะ
ไปซื้อรถมาทุกคนก็อยากใช้

แล้วก็เนื่องจากว่าข้อมูลที่เขาได้เนี่ย
เธอบอกว่ามันไม่ตรง
เลขไมค์ไม่ตรงกับความเป็นจริง

เมื่อตอนที่ผู้เสียหายกับผู้จัดการเต็นต์
ได้มีการพูดคุยกันเราไปฟังกันหน่อยค่ะ
ไม่ทราบข้อมูล ไม่ทราบจริงๆ ถ้าถ้าผมทราบข้อมูลนะ อะไรเงี้ยใช่แสดงว่า
ผมก็ ไม่ซื้อเลย

แล้วก็เราเรามันออกมันเสียตรงไหนบ้าง

ทุกอย่างคงโฆษณาหมดว่าไมล์ห้าหมื่น
รับประกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ

อันนี้เราไม่ทราบนะว่าว่าเป็นมายังไง

คืออีกอย่างเราเสียความรู้สึกในเรื่องการสวิต

เองตลอด คือเบื้องต้นนะครับลูกค้า เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวผมขออนุญาตติดต่อกับทางกรรมการก่อนนะฮะ และถ้า เกิดว่าได้ข้อมูลยังไงเดี๋ยวผมรีบขออนุญาตรีบติดต่อกลับทันทีเลย อะโอเค ครับ
ฟังบทสนทนาหลังจากที่ลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ
ก็ได้คำตอบแบบนี้แล้วก็ลูกค้าก็บอกว่ายัง
ยังไม่มีความคืบหน้าเลยเพราะว่าก็ยังต้องติดต่อกับกรรมการผู้จัดการอีกทีหนึ่ง